คุณผู้ชมปกติเราได้ยินโจรห้าร้อยโจรห้าร้อย
อันนี้ไม่ค่ะโจรสี่สิบโจรราคาถูก

คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
พฤติกรรมแสบมากสำหรับโจรรายนี้
กล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจน
เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกล้องวงจรปิดกันหน่อยนะคะ
คุณขานี่เห็นไหมทำทีว่าขี่มอเตอร์ไซค์มา
มาหาลุงสมหมายจันหอมอายุหกสิบปีบอกว่า
ลุงเนี่ยลูกน้องของผมเนี่ยมันเอาของไปซ่อนไว้ในน้ำ
ไปช่วยผมหน่อยไปช่วยงมหาหน่อยได้ไหม
ลุงแกก็ใจดีนะแม่แต่เป็นกลายเป็นว่าทำคุณบูชาโทษ
สัตว์ได้บาปแท้เลยนะลุงแกซ้อนท้ายไปเห็นไหม
กล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนแล้วแล้วเดี๋ยวออกไปพร้อมกันค่ะ
ออกไปแล้วนะออกไปสักพักหนึ่งค่ะคุณค่ะ
ไปที่บริเวณเขาบอกว่าเนี่ยลูกน้องผมเอาของไปซ่อนไว้
แล้วก็ลุงแกก็เลยเอาล่ะช่วยไปงมหาของให้ค่ะ
ลุงเอากระเป๋าเนี่ยไปแขวนไว้กับประตูรั้วแล้วก็ลงไปค้นหา
จังหวะนี้แหละค่ะไอ้โจรแสบรายเนี้ยที่อ้างว่าลูกน้องเอาของไปซ่อนไว้ในน้ำเนี่ยนะ
มันรื้อค้นข้าวของคุณลุงในกระเป๋าของลุงค่ะ
แล้วในกระเป๋าลุงมีเงินสี่สิบห้าบาทมันเอาไปสี่สิบบาทห้าบาททิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า
นี่นี่คือจุดเกิดเหตุนะคะที่มาที่ไปของเรื่องราวที่เป็นข่าวออกมาเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณช่วงบ่ายสามโมงเศษของวันอังคารที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณริมถนนสายบ้านแพ้วประตูแดงตำบลหลักสามอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
คุณผู้ชมค่ะคุณลุงสมหมายแกน่าสงสารนะ

อยากจะช่วยแต่สุดท้ายโจรมันทำกับลุงแบบนี้แสบจริงฟังเสียงลุงสมหมายค่ะ
มาจอดรถข้างเขาบอกว่าช่วยไปหยิบของส่งขึ้นรถให้เขาหน่อยเขาบอกว่าลูกน้องมาวางไว้มันหายบ่อยจะเอาไปเก็บ
ก็เลยสงสารเขาเลยนั่งรถไปเขาว่าจะเอาส่งของขึ้นรถพอดีไปถึงเขาก็บอกให้ลงไปงมข้างอะไรอย่างเงี้ย
ว่าลูกน้องซ่อนไว้ ไปงมก็ไม่เจอเพราะว่าไม่เจอไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาไปแลกตังค์มาให้ให้ค่าเหล้า
โหเห็นไหม ลุงแกใจดีมากอะเออ อยากจะไป ช่วย แล้วสุดท้ายทำกับลุงแบบนี้ ครับ สงสารไง อุตส่าห์ไปช่วย เหลือ
ลุงสมหมายเล่าให้เราฟังต่อบอกว่าโชคดีมากเลยนะที่ลุงยังไม่ได้เบิกเงินค่า ปะอวนมาด้วยสักประมาณสี่พัน กว่าบาท เพราะฉะนั้นตอน ครับ
ที่โจรแสบรายนี้มันไปหลอกลุงเนี่ยลุงมีเงินติดกระเป๋า สี่สิบห้า บาท ไอ้ สี่พัน กว่าบาทยังไม่ได้เบิกมามิฉะนั้นแล้วก็คงโดนไปหมดเกลี้ยงเลยนะ
ลุงบอกว่า สี่สิบ บาทก็ถือว่าเป็นการขโมย ลุงก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักบ้านแพ้ว
ซึ่งตอนนี้ก็มีนี่แหละค่ะกล้องวงจรปิดเป็นพยานหลักฐานชั้นดีเลยนะคะ